รู้ก่อนร้อนหนาว ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องพิสิทธิ์ภูกระดึงวสัน สวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ พยายามค่ะจะพิชิตภูกระดึงให้ได้ในวันนี้นะคะ
แต่เชื่อมั่นในตัวเองมากค่ะเพราะว่าออกกำลังกายขามาดีมากนะคะ
คือเช้าลงเย็นวันเดียวจัดการได้แน่นอนค่ะสำหรับใครที่ชอบอากาศหนาวแนะนำเลยนะคะ
ภูกระดึงครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกางเต็นท์
เรื่องของมาดูอากาศหนาวสัมผัสอากาศหนาวเพราะช่วงนี้เห็นไหมคะ
อากาศยังเย็นอยู่เลยทั้งภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
หลายคนไปหมุนดูข่าวในมือถือแล้วบอกว่าโอ๊ยไทยจะหมดโปรแล้วจะหมดหนาวแล้ว
เอาเป็นว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกอุณหภูมิเนี่ยเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนกลางวันค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิก็จะร้อนอบอ้าวขึ้นนิดหน่อย
ตรงนี้แหละต้องระวังอาการป่วยด้วยที่เป็นแบบนี้เพราะว่าลมหนาวหรือว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากประเทศจีนค่ะ
เขาอ่อนกำลังลงการอ่อนกำลังลงนอกจากจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย
แบบนี้นะเล็กน้อยยังหนาวยังเย็นอยู่ ยังส่งผลต่อเรื่องของฝนในพื้นที่ภาคใต้ด้วย
หลังจากที่ผจญมาตั้งแต่สองสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้ภาคใต้ค่ะ
เน้นภาคใต้ตอนล่างจากที่เคยฝนตกหนักๆเยอะๆนะเห็นปื้นแค่สีฟ้านี่คือเป็นลักษณะเมฆบางๆเท่านั้นเอง
อาจจะเกิดเป็นฝนหรือไม่เกิดก็ได้นะคะดีใจด้วยนะคะได้หายใจหายคอค่ะ
พักผ่อนกันหน่อยนะคะแล้วก็เก็บของขึ้นสู่ที่สูงเพราะว่าอาจจะมีฝนครั้งต่อไปได้ช่วงสัปดาห์หน้า
ฝนน้อยคลื่นก็ลดลงตามไปด้วยนะคะเน้นทะเลอ่าวไทยเห็นไหมคะคลื่น
เหลือหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะส่วนอันดามันเช่นเดียวกันนะคะเนี่ยแถวแถวพื้นที่ท่องเที่ยว
เมตรห้าสิบเซนติเมตรแต่อย่างไรก็ตามค่ะก่อนออกเรือ
ฟังคำเตือนและฟังประกาศจากสำนักงานในพื้นที่ด้วยนะคะ
เอาใครที่จะไปเที่ยวภูกระดึงเนี่ยก็ฮิตเอาอีกหนึ่งที่ละกันปีใหม่ให้ไว้เลย
ดอยอินทนนท์แน่นอนล่ะเป็นพื้นที่สุดฮิตและตอนนี้ก็ยังไปได้นะคะ
ไม่ร้อนแต่อย่างใดค่ะฟ้าโปร่งเลยชมทะเลหมอกดีดีนะคะ
ดอยอินทนนท์ จุดชมวิวกิ่วแม่ปานไปเถอะค่ะ อากาศเย็นจนถึงปีใหม่เลย
ส่วนที่หนองเลิงจังหวัดบึงกาฬพาคุณผู้ชมไปดูดอกบัวชมพูค่ะ
เป็นโอกาสเดียวในรอบปีเลยเพราะว่าเขาจะบานเฉพาะธันวาคมจนถึงกุมภาพันธ์เท่านั้น
และต้องนั่งเรือไปดูด้วยนะคะ ดูแบบใกล้ๆไปเลย และจะบอกว่าอุณหภูมิเย็นสบายจังเลย
กว่าองศาเซลเซียสเท่านั้นเองค่ะ
คุณผู้ชม เมื่อกี้ขึ้นไปแล้ว ได้เวลาลงแล้วนะ ห้านาทีเองอะ
แต่ไม่ได้บอกนะว่าลงแบบไหนเพราะว่ารู้สึกว่าขาเนี่ย กำลังจะไม่พอค่ะ
พี่พาหนูลงหน่อยละกันนะคะ
เอ๊ะแต่พี่แต่งตัวแปลกนะ พี่ไม่น่าใช่ลูกหาบนะ
พี่เป็นกู้ภัยเหรอหนูยังไม่ตายนะยังไม่ตายพี่ปล่อยลม